คุณผู้ชมคะแต่อยากจะให้คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนี้นะคะเรื่องของอาหารสุขภาพกำลังได้รับความนิยมเลยนะคะ
หนึ่งในเมนูสุขภาพที่สำคัญก็คือเห็ด
เราไปดูกันหน่อยค่ะว่าเห็ดจะมีประโยชน์ยังไงบ้างค่ะ
ตอนนี้ในโลกออนไลน์ค่อนข้างจะตื่นตัวต่อกระแสของการรักษาสุขภาพ
โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่รักสุขภาพและใส่ใจในสุขภาพ
ได้มีการแชร์วิธีการออกกำลังกาย ตลอดจนเคล็ดลับการดูแลร่างกายต่างๆ
สำหรับวันนี้มีบทความหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ
เรานำมาจากไทยรัฐออนไลน์
ซึ่งเป็นเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันถึงระดับเม็ดเลือดขาวด้วยเห็ดทางการแพทย์
ภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนเรานั้น
เป็นระบบที่ร่างกายสร้างขึ้นเพื่อปกป้องสิ่งแปลกปลอมต่าง
ที่ร่างกายมีโอกาสจะได้รับอยู่ตลอดเวลา
เชื้อจุลินทรีย์ที่มีทั้งแบคทีเรียไวรัส
และมีสารเคมีที่เจือปนอยู่ในอากาศ อาหาร น้ำ ยารักษาโรค ฝุ่นละออง เกสรดอกไม้
เพราะว่าเม็ดเลือดขาวในร่างกายของคนเรามีหน้าที่ปกป้องร่างกาย
เป็นเหมือนทหารที่คอยต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆและต้องการได้รับการดูแล
ในปัจจุบันมีงานวิจัยยืนยันทางวิทยาศาสตร์ในระดับนานาชาติว่า
เห็ดทางการแพทย์ เช่น เห็ดไมตาเกะ

และเห็ดมัสซิตาเกะเป็นต้น
มีสารสำคัญที่มีฤทธิ์ทางเพศสัตวิทยา
ช่วยกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว
กำจัดไวรัสเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมได้ดียิ่งขึ้น
แต่ด้วยความที่เห็ดทางการแพทย์เหล่านี้เป็นเห็ดที่ค่อนข้างหายากและมีราคาสูง
ปัจจุบันจึงมีการนำวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มาสกัดสารสำคัญจากเห็ดเหล่านี้
จึงทำให้ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่มากกว่าการกินจากอาหาร
จึงทำให้เห็ดทางการแพทย์ได้รับความนิยมบริโภคมากขึ้นในกลุ่มคนที่รักสุขภาพ
เพื่อจะได้เสริมภูมิคุ้มกันให้ลึกถึงระดับเม็ดเลือดขาวค่ะ